รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจันบาน
บานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ ไอซ์อภิษฎา กงทาค่ะ
คุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

รอไปก่อนอีกไม่กี่วันเอง
แต่ว่าปีใหม่ด้วยนะสำหรับพี่กาวด้วยนะ
พูดเลยนะว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรใหม่

เปลี่ยนอะไรล่ะคะปีใหม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ด้วยเหรอ?

ทรัพย์ใหม่โชคก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้ บ้าง

อยากได้เงิน อยากได้ แมวอยากได้หมาเอามากิน ไม่
อยากได้สิ่งดีอยากได้เครื่องสำอางใหม่
เต็มบ้านแล้วมั้ยคุณพี่อะเครื่องสำอางอะ
ใช่ของพี่เต็มเลยเยอะมาก

ซื้อให้ผู้ชาย เหรอ เครื่องสำอางเนี่ยนะ ให้ผู้ชาย
ให้บำรุงผิวไงผู้ชายเขาจะต้องดูแลผิวเปล่า
ขาดคุณคุณผู้ชายก็ต้องดูแลผิวอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ยังไม่มี
ไม่แต่ว่าแต่งหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไงก็
ที่บอกว่าอยากได้เครื่องสำอางน้องก็นึกภาพไปคือแบบ คิดว่าจะ
ตัวเองอย่างเช่นทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยปกป้องผิวอันนี้น้องก็โอเค ผิวแห้งไง

แต่ถ้านี่วันนั้นไปเจอมาผู้ชายคนหนึ่งแบบ

ตอนแรกก็คิดอย่างนี้ว่าแบบเฮ้ยถ้าผู้ชายแต่งหน้ามาปุ๊บ

มีกลิ่นว่าแบบพวกเดียวกันแน่

สาวคิดยังไงกับผู้ชายที่แต่งหน้า

หรือว่าทารองพื้นบางทีผิดเบอร์อะเขาเห็นนะ

คือเราว่าแต่งหน้ามันก็คงพอได้มั้ง

แต่งให้มันนิดเดียวจริงคุณผู้ชาย

เพราะว่าถ้าผู้หญิงมองเห็นแล้วแบบ

ของเราสองคนแล้วใช่ไหมสาวๆทางบ้านรออยู่ค่ะรอพร้อมที่จะแสดงความคิดเห็นแบบอู้อยากพูดมาก

เขาคิดยังไงกับผู้ชายที่แต่งหน้าค่ะ รับได้ไหมกับผู้ชายที่แต่งหน้าเหรอคะ
คือถ้าแบบแค่ทาแป้งถ้าแบบลิปมันอะไรนิดนึงแบบ

เขียนคิ้วปากแดงแก้มมีแก้มอะไรก็อาจจะเยอะไปนิดนึง

ก็รับได้นะคะแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น

คือตอนนี้หลายคนก็หันมาสนใจตัวเอง

พอมันพอดีแล้วอะจริง
มีเพื่อนนะที่แบบทาแป้งอะไรอย่างนี้บางที

ต้องออกหน้ากล้องหรือถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

การดูแลผิวของคุณหนุ่มๆมาฝากกันด้วยค่ะ ใช่แล้ว
เริ่มด้วยวิธีแรกเลยนะคะนั่นก็คือ
เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสม

ก็ให้เลือกตามสภาพผิวของเรานะครับ
บางทีคุณผู้ชายแบบแค่เคาน์เตอร์เข้าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางบางทีไม่กล้าไงก็แบบหยิบหยิบมั่วๆอะไร
จริง ๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเลือกให้มันเหมาะกับตัวเองดีกว่าค่ะ รีบแบบรีบหยิบไงรีบหยิบ ใช่
วิธีที่สองนะคะควรดื่มน้ำสะอาดทุกวันให้เพียงพอ
เพราะจริงแล้วน้ำเนี่ยแหละเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในร่างกายเลย
ถ้าเราดื่มน้ำเยอะๆนะคะมันจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล
ไม่รู้สิคุณผู้ชายบางทีเขาก็ลืมใส่ใจเรื่องรายละเอียดไง
ถ้างั้นดื่มน้ำเยอะนะคะก็ดีต่อผิวด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายผิวแห้งไง
ถ้าเกิดดื่มน้ำเยอะเนี่ยผิวก็จะแบบว่าชุ่มชื้นขึ้น
วิธีที่สามหมั่นออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ
เพราะว่าการออกกำลังกายนี่นะมันทำให้ผิวพันธ์ของเรานี่สดใสด้วย
แล้วก็เลือดเนี่ยสูบฉีดนะคะแล้วทำให้สุขภาพดีแข็งแรงด้วย
สุดท้ายนะคะวิธีที่สี่ค่ะคือ
โกนหนวดอย่างถูกวิธี

เป็นเรื่องที่แบบว่ามันใกล้ตัวคุณผู้ชายมากเลยนะ
แต่ยังมีบางคนค่ะที่โกนผิดหรือแบบเอางี้ตัดปัญหาเลยนะ
คือใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้าตอนนี้ราคาแบบไม่กี่พันเอง
ถูกมากเพราะว่าอะไรไหมคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะ
ใช้มีดโกนหนวดเนี่ยบางทีมันไปเปิดรูขุมขนของเรา
เปิดผิวของเราบางทีบาดได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันก็พอผิวแห้งผิวแห้งเสร็จคุณผู้ชมก็แบบ
คุณผู้ชายไม่ค่อยได้ทาบำรุงมันก็ยิ่งแห้งไปกันใหญ่
พอผิวคนเรามันโดนขูดขูดอะไรบ่อย
ไม่ได้รับการบำรุงที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ผิวเนี่ยยิ่งตะเลิศไปไกล
เพราะฉะนั้นเนี่ยการโกนหนวดไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยได้
ช่วยได้อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ทำให้แบบผิวเนอะ

ดีเลยงั้นเดี๋ยวเอาสี่วิธีนี้ไปให้ผู้ชายในฝันดีไหม
เพราะว่าวันนี้นี่ ผู้ชายในฝันของ เราเนี่ยน่ารักนะ แต่วันนี้
แต่เขาน่าจะดูแลตัวเองดีนะเพราะเขาผิวก็ดี

แต่งตัวก็ดีดูสะอาดดูดีพูดจาตลกน่ารัก นี่อารมณ์ดีด้วย

ช่วงผู้ชายในฝัน